มาช่วงนี้จะพาไปร่วมแสดงความยินดีกับสองสมาชิกใหม่จากสองสถานที่
มาพร้อมความน่ารักตะมุตะมิเลยจะมีตัวอะไรน่ารักขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
ที่แรกเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เจ้าตัวนี้นี่แหละสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรี
มันเป็นพันแคระนะคุณ มันจะไม่ใหญ่มันจะไม่เล็กมันจะไม่น้อยมันจะไม่มาก อ๋อ

ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าเจ้าฮิปโปแคระเนี่ยรูปร่างก็คือเหมือนฮิปโปทั่วไปเลยค่ะ
เห็นไหมรูปร่างลักษณะท่าทางของเขาคือเหมือนตัวใหญ่
แต่ว่ายังไงขนาดมันจะเล็กขนาดมันจะเล็กกว่าและคุณดูผิวผิวมันจะเข้มกว่า
มันเลื่อมเลยดูสิคือฮิปโปพันธุ์ใหญ่ปกติมันจะสีออกชมพูกว่านี้นิดนึง
เอาน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูอันนี้มันจะออกไปทางน้ำตาลดำนะคะ
แต่ฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ที่สันโดดขี้อายแต่ว่าหน้าตามันน่ารักมากเลย
คุณเห็นมันน่ารักแบบนี้มันห่วงนะมันขี้ห่วงนะ
ถ้าแบบมีลูกมันจะห่วงลูกมากแล้วห่วงอนาเขตมากนะคะ
สำหรับรูปฮิปโปโปเตมัสแคระตัวนี้นะคะตอนนี้เป็นขวัญใจของนี่

แม่แม่อย่างนี้

สิคุณแม่เล่นน้ำ

แล้วก็ตัวนี้เป็นฮิปโปแคระ
ตัวที่หกของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วด้วยนะ

มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อลูก
โปโปเตมัสแคระตัวนี้ด้วยเขามีให้โหวตกันคุณผู้ชมมีอยู่สองชื่อด้วยกันอะไรบ้างให้เปิดโหวตก็คือชื่อแรกเจ้าคากิอีกหนึ่งชื่อก็คือเจ้าหมูตุ๋นเขาเปิดให้โหวตชื่อกันยาวถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมเลยนะคุณผู้ชมเข้าไปโหวตได้ทางเฟซบุ๊คของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและเดี๋ยวเขาประกาศรายชื่อผู้โช
แคระตัวนี้แล้วก็ชิงเงินรางวัลพร้อมกับบัตรเข้าชมสวนสัตว์ฟรีเข้าไปโหวตกันได้เลย อันเนี้ย ไปเลยไปเลย
ผู้ชมไปร่วมโหวตกันดูเป็นคุณคุณจะตั้งว่า คืออย่างนี้เห็นได้ยินข่าวมา
ว่าชื่อหมูตุ๋นเนี่ย กำลังมาแรง อ่า อ๋อมาแรงผลโหวตเยอะกว่าคากิ เพราะว่า ใช่ เพราะว่าหมูตุ๋นมันกินง่ายกว่าหรือเปล่า มัน นิ่มกว่า คากิมันอาจจะเหนียวเหนียว มันมัน เพราะ มันไม่ต้องกินนี่ อาจจะ ดูแบบเอ๊ะแต่ว่าถ้าที่ แต่ถ้าเกิดว่าเรียกหมูตุ๋นแล้วจะสับสนไหมว่าตกลงมันเป็นหมูหรือว่ามันเป็น เออแต่ ว่ามันเหมือนคากินะ ใช่ไหม
ฮิปโปแล้วถ้ามันเป็นคากิตกลงไปเป็นหมู
สำหรับใครอยากโหวตเจ้าฮิปโปแคระตัวนี้
ก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะ

คุณผู้ชมงานนี้ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ไม่ใช่สวนนงนุชไงคะคุณ บราซิลแน่เลย
และก็มีอะไรมาอีกรู้ไหม นอกจากนางโชว์แล้ว เดี๋ยวให้ดูให้ดูขบวนนะแต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่เขาแห่กันมา คะ คือ
ขบวนของช้าง เห็นเขาจัดขบวนยิ่งใหญ่แบบนี้ก็คือรับขวัญลูกช้างแรกเกิดนั่นเอง
สวนนงนุษย์พัทยาเนี่ยนะคะนอกจากที่สวนนงนุษย์เนี่ยเขาจะจัดงานยิ่งใหญ่แล้ว
ภายในงานเขามีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยทั้งมีการสวดชัยมงคลคาถา
เจิมหน้าผากแล้วก็พรมน้ำพระพุทธมนต์รับขวัญลูกช้างเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลด้วย
รวมทั้งเขายังมีการตั้งชื่อให้กับลูกช้างเชือกนี้ด้วยว่าพังแสงก่อแก้ว
สำหรับพังแสงกอแก้วเชือกนี้ ก็เป็นลูกช้างพัง เชือกที่ เก้าสิบเอ็ด ของสวนนงนุชแล้วจ้า เหยียบร้อยแล้ว
เหยียบร้อยแล้วเก้าสิบเอ็ดแล้วโอ้กำลังเดินหน้าถอยหลังเลยเดินหน้าถอยหลังเหมือนเต้น
ผม เชื่อว่า ปีหน้าครบร้อยแน่ ช่าค่ะ ดิฉันว่าอาจจะไม่ถึงปีหน้าด้วยนะ ใกล้ครบ ร้อยแล้วนะใกล้คร บร้อยแล้วนะ เออ ๆเฮ้ย นี่ธันวาแล้วนะ เหรอ อีก ไม่กี่ วันนี้จะครบร้อยแล้วเหรอ อะก็ ว่ากันไปนะ ครับ เฮ้ย ก็เป็นไปได้เขามีช้างหลาย เชือก อืม ใช่ ค่ะ เขาทำ สถิติ นะที่นั่นน่ะ เยอะมาก ที่สวนนงนุชเยอะมากจริงนะ อ่า ใช่
ถูกต้องเดี๋ยวลุ้นกันนะว่าจะครบร้อยเมื่อไหร่ยังไงกันบ้างยังไงก็อัปเดตข่าวกันได้ตลอดนะจ๊ะ ใช่ค่ะ ช้างที่นั่น